ท่านผู้ชมครับเรื่องของเพื่อนบ้านซอยเดียวกันถึงขั้นยิงกันตาย
ไม่น่าเชื่อนะฮะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จังหวัดชนบุรีจะเห็นว่าเนี่ยเขายืนเถียงเหมือนกับเถียงอะไรกันอยู่
ผู้ชายมือยิงนี่คือคนที่สะพายกระเป๋านะครับ
เสื้อกล้ามเนี่ยคือพ่อของผู้ตาย
เถียงอะไรกันอยู่นะครับเสื้อกล้ามสีขาวเนี่ยนะฮะ
สักพักหนึ่งนะครับ จะมีคนเดินออกมานะครับ
ผู้ที่เดินออกมาเนี่ยคือนายอิทธิชัยพ่วงศรีนะฮะ
เดินออกมาแล้วครับ แล้วเหมือนกับเขามาเอาเรื่องอะไร
ปึ้งเนี่ยถูกยิงใส่ไปนัดหนึ่งแล้วนะ

คือตอนนั้นเนี่ยโอ้โห แม่เขาก็เดินตามออกมานะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ คือถ้าเราสังเกตดูดีดีอีกครั้งหนึ่ง
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่านายวิเชียนเนี่ยมือยิงเนี่ย
อายุหกสิบห้าปีนะครับนายวิเชียนตั้งสุวรรณกุลที่เราวงไว้เนี่ย
เขาเอามือซุกกระเป๋ากางเกงเอาไว้ตลอด มีปืนนะฮะ นี่นะคะ ค่ะ
แล้วตอนที่นายอิทธิชัยเดินออกมาเนี่ยหลังจากที่ นายวิเชียเนี่ย
เถียงอยู่กับพ่อเขาสักพักหนึ่งนะครับเดินออกมาเนี่ย
นายวิเชียนชักปืนออกมาเลยแล้วก็ยิงเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ
นี่เห็นไหมนี่ถือปืนรอไว้แล้ว แล้วยิงใส่เลย โอ้โห
นายอิทธิชัยตรงนี้นี่ก็ เหมือนกับพยายามจะ ป้องกันตัวนะเอากระเป๋าเครื่องใส่ไป
ร่วงลงไปกับพื้นเลยอะ ถูกยิงใส่แล้วก็ ล้มฟุบไปเลยนะครับ ค่ะ
พ่อกับแม่เนี่ยฮะต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับมีการแจ้งไปยังตำรวจยังกู้ภัยนะครับ
กู้ภัยมาถึงเนี่ยพยายามช่วยปั๊มหัวใจ เพื่อช่วยชีวิตนายอิทธิชัย
วัยสี่สิบปีนะครับ แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
บ้านเนี่ยอยู่ในซอยบ้านร่มฉัดตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีรชาจังหวัดชนบุรี
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ พ่อของผู้ตายนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตลอดนะครับ
บอกกับตำรวจบอกว่า ตัวของพ่อกับนายวิเชียนมือยิงเนี่ยรู้จักกัน
นายวิเชียน ชาวบ้านรู้กันดีว่าเป็นคนขับรถเร็ว เวลาขับรถเข้าซอยเนี่ยขับรถเร็วมาก
ตอนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยมีปากเสียงกับนายวิเชียนก่อน หลังจากลูกเนี่ยถอยรถออกไปแล้วเกือบจะชนกับรถของนายวิเชียนนะ
แต่ก็แยกย้ายกันไปตอนนั้นตัวของพ่อเนี่ยก็นั่งกินข้าวกับลูกชายอยู่
แล้วนายวิเชียนเนี่ยเดินย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง มาต่อว่าลูกชาย พ่อก็ออกไปเนี่ยเหมือนกับพยายามที่จะไปรับหน้าอะไรพวกนี้
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ตามภาพที่ท่านเห็นในกล้องวงจรปิดเกิดขึ้น
เลยนะเขาไม่ยอมรับ แล้วเขาก็เดินไปบ้านเขาผมก็เลิกลากันแล้วไม่มีอะไรแล้วกินข้าวกันอยู่ตรงเนี้ย สามคน
คนเจ็บพ่อแม่ยืนอยู่แล้วมาเดินมาตรงนี้ครับ ผู้กำกับเดินมาตรงนี้ มามองแล้วก็ มันยืนก็มองแล้ว
เร็วจริงนะ ไม่ใช่ว่าขับไม่เร็วนะถามคนในซอยนี่รู้เลยว่า
ขับรถนี้เร็วมากเขาบอกกูไม่ขับรถเร็วหรอกลูกมึงถอยออกไปอะ
รถถอยออกมาพี่ก็ต้องเบรกหน่อยดิมันไม่ได้ถอยพวดออกไปเมื่อไหร่แล้ว
ต้องดูมัน มาเถียงกันแค่นั้น โอ้มันมันยืน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนะครับ
นาฬิกาตีสองคืนที่ผ่านมาตำรวจไปจับได้นะครับ

ในจังหวัดชนบุรีนี่แหละจับได้พร้อมกับนี่ปืนเห็นไหม

มีกระสุนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นำมาสอบสวนนะฮะให้ชี้อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ตัวตลอดเวลาแล้วไปยิงเขาตายเนี่ยนายวิเชียนสารภาพว่ายิงนายอิทธิพลจริง
ตัวเองมีอาชีพขายส่งกุ้งแม่น้ำอาศัยอยู่ในซอยที่สองของหมู่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะไปรับกุ้งมากำลังจะกลับเข้าบ้านพักในซอยนะครับ
บ้านเขาอยู่ซอยสอง ต้องขับผ่านซอยหนึ่งก่อนซอยหนึ่งคือบ้านของผู้ตาย
จังหวะนั้นผู้ตายก็ถอยรถกระบะออกมาจากซอยบีบแร่เตือนไปแล้ว
แต่ผู้ตายกลับมาว่าบอกว่า ตัวเขาเนี่ยขับรถเร็วก็เลยมีปากเสียงกัน
อันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ ก็ขับรถกลับไปจอดที่บ้าน
นายวิเชียนเนี่ยอ้างว่าคู่กรณียังเดินตามมาต่อว่าที่บ้านอีก
ก็เลยโมโหเอาปืนติดตัวไปด้วย แล้วตามคู่กรณีไปที่บ้าน
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการถกเถียงกันอยู่ที่หน้าบ้าน
คู่กรณีเนี่ยออกมาจะทำร้ายเขาก่อน ก็เลยชักปืนยิงใส่
อันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะฮะ แต่ท่านก็เห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละนะ
ตำรวจก็มีหลักฐานแล้วลูกชายของนายวิเชียนอายุยี่สิบห้านะครับ
บอกว่า หลังจากพ่อมีเรื่องกับคู่กรณีเขาก็ตามมาที่บ้าน
แล้วถามว่าจะเอายังไงทำให้พ่อเนี่ยโมโห
ก็เลยตามกลับไปที่บ้านคู่กรณีแล้วมีปากเสียงกันอีก
แล้วมันก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
กุ้งเสร็จครับก็ขับรถเข้าบ้านแล้วมันจะมีสองซอย ทีนี้รถคันที่ คู่ คู่กรณีถอยรถออกมา แล้วจะชนพ่อผม
พ่อผมก็บีบแต่ปุ๊บแล้วก็เขาก็เลยแบบมีปากเสียงกัน
เขาเลยขับคู่กรณีขับรถตามมาซอยบ้านผม
ตอนแรกจะเคลียร์กันเสร็จแล้วลูกเขาก็เลยแบบเหมือนแบบ

พ่อผมก็เลยชักปืนยิง

ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ซอยหลังตลาด
ซอยก็ลักษณะแบบเนี้ย มันก็แคบอะเนาะนี่นะฮะ ค่ะ
บ้านของผู้ตายอยู่ซอยหนึ่งบ้านนายวิเชียนผู้ต้องหาอยู่ซอยสอง
แต่สองซอยเนี้ยห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรอะ ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่านายวิเชียนผู้ต้องหาเนี่ยเขาขับรถกระบะขนกุ้งนะ
ก็ซิ่งเข้าซอยแทบทุกวันอะ มาทีเด็กก็วิ่งหลบกัน
กลัวจะถูกรถชนอยู่เหมือนกันวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้
นายอิทธิชัยผู้ตายกำลังนำรถกระบะเข้าจอดในบ้านจังหวะเดียวกับนายวิเชียนขับรถเข้าซอยพอดี
มันก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้นตอนเกือบจะชนกันทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน
นายวิเชียเนี่ยชาวบ้านแถวนี้บอกว่าอารมณ์ร้อน และชอบพกปืนนะ ค่ะ
ซึ่งเคยถามเหมือนกันเจ้าตัวบอกว่าทำธุรกิจกุ้งต้องพกเงินสดเยอะ
ก็เลยต้องมีปืนเอาไว้ป้องกันตัว
เรื่องรถอย่างเดียวไม่มีเรื่องนั้น
คือปกติเขาก็เอารถมาจอดข้างบ้านพี่ตรงนี้แล้วก็พอถึงเวลา

ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับนายวิเชียนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ